ที่นครศรีธรรมราชนะครับที่วัดเขาพระทองนะฮะที่ชะอวดนะครับวันนี้เขามีงานบุญกัน
ค่ะนะฮะปรากฏว่าสามเณรแปดรูปเนี่ยหลวงพ่อท่านประแป้งให้จนขาวเลย

คือหลวงพ่อท่านไม่ได้แกล้งนะฮะมันมีที่มาครับทุกผู้ชมครับ สามเณรแปดรูปนี้นะครับ ค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูเชียขาวโพลนไปหมดนะครับหลวงพ่อท่านปะแป้งให้นะฮะ
วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคือช่วงนี้เนี่ย
วัดเขาพระทองมีกิจกรรมประเพณีส่งน้ำพระแล้วก็ทำบุญถวายพัฒนาหาร
เมื่อวานนี้นี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะช่วงที่ทำพิธีเนี่ยฝนตกนะ
แล้วพระกับสมเนรที่อยู่บนอัศนะนอกเต็นท์พิธีฝนตกหนัก
ก็ยังนั่งนะนั่งสวดมนต์นั่งเจริญคาถาต่อนะครับไม่หลบไปไหน
ปรากฏว่าเปียกกันหมดนะฮะทีนี้พอฝนหยุดเนี่ย
พระอาจารย์ที่ท่านเป็นจ้าวาดวัดนะฮะพระอาจารย์พระมหาอารยนันท์นะครับท่านก็เลยเอาน้ำหอมไปประไปพรมให้
ประแป้งให้สามเณรจะได้ตัวแห้งนะครับ
สมเนรท่านก็เลยเนี่ยฮะขาวโพลนไปหมด
เข้าจมูกเข้าปากไปนิดนึง อ่าครับแล้วมามาบวช อ่า อยากทำบุญครับ อยากบวชให้ในหลวงราชินีด้วยครับ อ่า
มันก็บอกเข้าจมูกไอ้ไม่รู้อีกที เต็มเดินวัดสาดน้ำใส่จมูกใส่ปากกัน เต็มไปหมดเลย
บวชเนรอยู่ ครับ น่ารัก